มีชาวบ้านเขาลงดำน้ำจะไปหาปลา ครับ ดำ

เติมเงินไปอยู่ในน้ำได้ไงเขาก็งงคือเอาจริง
ดำลงไปปุ๊บก็งงอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ

ตำรวจสพสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาได้รับแจ้งมาค่ะนายสำรวมด้วงต้อย

คนนี้เขามีอาชีพดำน้ำยิงปลา

ผมกำลังดำน้ำอยู่ในคลองรางหลอดที่ตำบลเนินพระปราง

บุญเติมเอ้ยตู้บุญเติมไง

แล้วก็เอาไปเก็บรักษาที่โรงพักสองพี่น้องก่อน

คือแบบก็ยังขำอยู่เหมือนกันว่า

กำเนิดคนเฉลี่ยวแม่ค้าร้านขายของชำเขาบอกว่า

มีคนร้ายเป็นผู้ชายสามคนเนี่ย
ใช้รถกระบะมายกตู้เติมเงินออนไลน์

เกิดออกมาทะเลอร์ทะล่าเดี๋ยวอันตราย
รุ่งเช้าเธอก็เลยไปแจ้งความที่สพสองพี่น้องนี่แหละค่ะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วจะซ่อมยังไงได้

คือเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยคงงัดเงินออกไปหมดแล้วล่ะ
แล้วก็โยนตู้ทิ้งคลองไว้แบบนี้ค่ะ

แล้วเงินข้างในอีกอะ นะครับเออ